ยังอยู่กับเรื่องราวอารมณ์ดีพาเที่ยวกันต่อค่ะ

หยุดยาวต่อเนื่องเนี่ยพาไปอยู่ใกล้กรุงเทพที่เขาใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วไปดูบรรยากาศกันหน่อยซิว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ย

โอ้โหฟินขนาดไหน
นี่ค่ะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
นักท่องเที่ยวก็ไปช่วงวันหยุดยาว
เสาร์อาทิตย์จันทร์แบบนี้
บางคนบอกเห็นส่วนใหญ่ไปกางเต็นต์กันช่วงหน้าหนาว
แต่จริงเขาใหญ่เขากางเต็นต์กันได้ช่วงต้นฝนด้วยนะ
ใช่ค่ะและแถมที่สำคัญจะได้ใกล้ชิดธรรมชาติ
ใกล้ชิดสัตว์ป่าเอาส่วนใหญ่ก็ไปเป็นแบบครอบครัวแล้วค่ะ
จากได้สัมผัสธรรมชาติของผืนป่าเขาใหญ่แล้วนะ
สัตว์ป่าที่เขาออกมาหากินใกล้ที่พักเนี่ย

อย่างกวางป่าคุณออกมากินย่าแบบเขาชินกับมนุษย
เขาก็มาเล็มย่ากินย่านี่แบบนี้
คนก็ได้เห็นมีเจ้าถิ่นที่ต้องระวังด้วยนะ

เจ้าถิ่นที่ว่าเนี่ยเขาคือลิงป่าค่ะ

ป่าเนี่ยคุณตุนอะไรมาเดินอาดอาดมาแล้ว

และจุดกลางเต็นท์ที่ลำตะคองเนี่ยนะคะถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาก
อย่างหน้าหนาวอย่างที่คุณสืบสกุลบอกบรรยากาศดี
ใครอยากไปเนี่ยมีอุปกรณ์กลางเต็นต์ให้เช่าด้วยนะ
ถ้าเป็นเต็นต์ใหญ่สองร้อยยี่สิบห้าบาทก็พักได้ สามสี่ คนเลย
เล็กแบบนอนได้สองคนก็ร้อยห้าสิบบาท
ที่เหลือมีให้หมดค่ะผ้าแผ่นรองนอนเสือผ้าห่มเตาถ่านอะไรแบบนี้

แล้วใครที่ไปที่เขาใหญ่แล้วเนี่ยอีกจุดหนึ่งทุ่งดอก ย่า นี่

จุดตรงนี้ค่ะแต่ละคนก็แวะเวียนไปไปถ่ายรูปดูสิ
บรรยากาศฟิลแบบเหมือนถ่ายเอ็มวีวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งแบบนี้
อันนี้เขาบอกว่าถ้าขึ้นฝั่งปลาจีนนะจะใกล้กว่า
ส่วนเมื่อกี้จุดที่ไปกลางเต็นต์ต้องขึ้นฝั่งนครนายก
ใช่แล้วดูสิเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทย
ลองฟังนักท่องเที่ยวฟินขนาดไหนคะ
ก็รู้สึกว่ามันก็ดูมีความเป็นธรรมชาติ มีแบบดอกดอกหญ้าอะไร มันก็สวยดีค่ะ feel แบบถ้าเกิดสมมติว่ามาแบบ เอ่อถ่ายมูพรีเวดดิ้งก็น่าจะได้ feel ดีเลยเหมือนอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม feel ต่างประเทศสวย
ทั้งคนสวยทั้งทุ่งย่า น้องเขาให้สัมภาษณ์มาถ่ายฟรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้ง
ก็น่าจะดีนะมีคนก็เข้าไปถามแล้วน้องอยากถ่ายกับใครไหม นั่นน่ะ